คุณผู้ชมฮะมาเตือนภัยเรื่องใกล้ตัวกันหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะใครที่เลี้ยงสุนัขเอาไว้นะ
ดูคลิปนี้ให้ดีจากสุแพทย์
คุณหมอตาเขาโพสต์คลิปนี้ไว้

ว่าอะไรมันอยู่ตรงเปลือกตามันอยู่ระหว่างตรงเส้นขนตา
คุณหมอต้องค่อยคีบออกมาเอาดูพร้อมกันค่ะ

อุ้ย อะไรรู้ไหมคุณนี่คือเห็บค่ะ เห็บน้องหมาเนี่ย อะไรฮะ ครับ
มันอยู่ตรงเปลือกตาตรงเส้นขนตาแบบนี้
แล้วสยองเหมือนกันนะคะ

ทำไมมันคันเปลือกตามันเคืองตาแปลก
คือท้ายที่สุดโดนเห็บหมากัดตรงขอบตา
แล้วเอาจริงตาคนไข้แฉะบวมแล้วก็มีน้ำหนองไหล

คุณหมอต้องส่องกล้องแล้วก็ใช้เครื่องมือ
คีบออกมาทำการรักษาโดยด่วนเลย
เพราะว่ากลัวไงถ้าช้าไปกว่านี้นี่ติดเชื้อรุนแรงเลยนะ
เพราะว่าเห็บหมามันอาจจะปล่อยพิษใส่ตาได้
แล้วมันมีภาหะของเชื้อโรคติดมาด้วย
คนไข้ก็เลยตาอักเสบแพ้พิษเห็บแล้วก็ติดเชื้อแบคทีเรีย

กรณีที่แบบเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ควรนะที่จะเอาเล็บจิกดึงเห็บหมาออกเอง
เพราะอะไรรู้ไหมถ้าเกิดคุณไปทำผิดวิธี

มันอักเสบจนมันรุนแรงและทำให้แผลหายช้า

คือถ้าเกิดเป็นแบบนี้ปั๊บไปหาหมอดีกว่า
เพราะหมอเขาต้องคีบในส่วนของแบบตรงปากของมัน

อันนี้หวัดเสียวสยองแล้วนะ

อีกอันก็มดค่ะมดเข้าตา

แล้วก็ก้มในน้ำเปล่าล้างออกได้

คือมดมันเข้าไปในเยื่อตาอีกชั้นนึง

คือมันกลายเป็นว่า
มดตัวนี้ตัวคนไข้เอาออกเองไม่ได้หรอกมันบอบบาง

ต้องไปหาหมอแล้วก็ใช้เครื่องมือเขียแล้วก็คีบออก

ใช่ ใช่ค่ะ เออนี่แปลกเหมือนกันนะว่าเข้าไปได้ไง ตรงก้นมดหน่อยนึง
เพราะปกติเวลามดเข้าตามันก็จะอยู่ที่ด้านบนใช่ไหม
แต่นี่มันมีแบบเยื่อหุ้มอีกทีหนึ่งค่ะ
หรือตอนนั้นมันยังมีชีวิตอยู่มันเจาะเข้าไปป่ะ
โอ้แต่ดีคุณหมอเอามาโพสต์ไว้แบบนี้นะ
จะได้เป็นการเตือนภัยเรื่องใกล้ตัวกันนะครับ